อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะพาไปนะครับ
ชมความสวยงามของน้ำผู้ดนตรี
โอ้โหมาเป็นจังหวะมาเป็นเพลงและมีแสงสีเสียงที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่คลองละลมโบราณ
เป็นแหล่งนัดพบแห่งใหม่ที่จังหวัดบุรีรำ
นี่แหละต้องตั้งรำแบบนี้เลย

ตอนกลางค่ำกลางคืนไปนั่งนี่บรรยากาศชิวมากเลยนะ
แบบโชว์น้ำผู้เลยใช่ไหมคุณ?
ใช่แล้วครับนักท่องเที่ยวก็แห่ไปชมความงามแล้วก็เซลฟี่กัน
นี่แบบนี้นะครับ กับน้ำพุดนตรี เต้นระบำตามจังหวัดเสียงเพลงหลากหลายสีสันที่จังหวัดบุรีรัมย์
งานนี้นะครับเทศบาลเมืองบุรีรำเขาทุ่มงดจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ
ทุ่มงบเนี่ยจัดทำแหล่งนัดพบแห่งใหม่ใจกลางเมืองขึ้นครับ
เพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่บริเวณคลองละลมโบราณลูกที่หนึ่งนะครับ
ประชาชนชาวจังหวัดบุรีรำแล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ที่สำคัญคือมันน่าสนใจตรงที่การพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยกัน
ไปเดินชมเดินชิวเดินช็อปที่บอกว่าช็อปเนี่ยช็อปของกินนะ
แล้วก็มานั่งกินชิวริมน้ำผู้แบบนี้
ใช่แล้วครับบรรยากาศดีมากแล้วนี่ร้านอาหารที่นั่นครับเพียบเลย

ที่สำคัญอาหารที่นั่นเขาก็อร่อย
ซื้อมาป๊าบก็มานั่งกินกับครอบครัวนะครับ
พาคุณภรรยาหรือถ้ามีลูกหลานก็พาไปด้วย

กันอีกทีนะครับที่คลองละลมโบราณลูกที่หนึ่ง
หรือว่าที่เขาเรียกกันแถวนั้นเขาเรียกว่าคู่เมืองโบราณ

กับการโชว์น้ำผู้ที่มีแสงสีเสียง
ประกอบดนตรีแบบนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ
ที่บุรีรำ
กับน้ำผู้เต้นระบำไหมเราเคยเห็นที่ต่างประเทศมี
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเลย
เมืองไทยเรามีอะไรเจ๋งเด็ดอีกเยอะแยะมากมาย